เมื่อวานนี้นะครับคนที่จะมาจากอุบลรัชธานีทางเครื่องบิน

เก้าเที่ยวบินคุณคิดดูว่ามีคนอยู่เท่าไหร่
นี่แหละครับเก้าเที่ยวบินเอาทำไมมาไม่ได้อะ
คืออย่างนี้ฮะสี่ร้อยสามสิบลำใหญ่เลยนะ
ดำลำใหญ่ยางแตก
ตกใจมากเลยอะกลัวเหมือนที่สุราชเหตุการณ์

นักบินเก่งค่ะนักบินเก่งทำไม

นี่ดูบรรยากาศก่อนบรรยากาศที่ท่ากาศยานานาชาติ
จังหวัดอุบลรัชธานีโอ้โหวุ่นวายตลอดทั้งวัน
แม้ว่าสนามบินจะยืนยันแล้วก็แจ้งผู้โดยสารแล้วว่า
ต้องยกเลิกนะเก้าเที่ยวบินเนื่องจากรันเวย์ขัดข้อง
เพราะบางคนเนี่ยก็รอไงหวังว่าเดี๋ยวคงบินได้นะ
เดี๋ยว คงมีได้มีธุระอะต้องรีบกลับ กรุงเทพอะครับเออ
โอ้แล้วเห็นภาพนี้ตอนแรกนึกว่าโอ้นักท่องเที่ยวเยอะ

ค้างกันดิ คือบางคนก็บอกว่าขอเปลี่ยนตัวก็ได้
จะไปขึ้นที่สนามบินใกล้รีบจริง
ก็เลยมารอกันเต็มหน้าเคาน์เตอร์ของสายการบินเลยนะฮะ
ส่วนเหตุผลที่รันเวย์ขัดข้องเนื่องจากกองทัพอากาศ
บินในภารกิจราชการแต่ขณะลงจอดที่ท่ากาศยานนานาชาติ
จังหวัดอุบลรัชธานี นี่ไงที่ผมบอกนักบินเก่ง
ระบบเบรกปกติไม่ทำงาน ระบบเบรกปกติไม่ทำงาน
นักบินทำยังไงตัดสินใจใช้เบรกสำรองหรือเบรกฉุกเฉินครับ
เพื่อไม่ให้เครื่องบินมันถลายออกนอกรันเวย์
แล้วก็หยุดเครื่องบินได้ด้วยโอ้โหเก่งจริงนะครับ
พบว่ายางล้อหลังสองข้างแตกเสียหายหมดไม่สามารถขับลากจูงก็ไม่ได้
แล้วสี่ร้อยสามสิบคุณลองคิดดูลำมันเบอร์เลอร์เบอร์เทอร์น่ะ
ส่งผลกระทบต่อการจราจรนะครับการ แท็กซี่
หมายถึงการเคลื่อนตัวของเครื่องบินลำอื่นทำไม่ได้ นะครับ ครับ
มันมีระเบียบมีระยะห่างมีอะไรของมันกระทั่งสามทุ่ม
ทุ่มเมื่อคืนนะครับ สนามบินได้แก้ไข
จนสถานการณ์กลับสู่ภาวะเป็นปกติแล้วนะครับนะครับ
ใครที่จะใช้เที่ยวบินกรุงเทพอุดรอุบลหรือว่าอุบลกรุงเทพ
โอ้ต้องชื่นชมนักบินจริงนะ โอ้เก่ง ฮะ ค่ะเยี่ยมเลยนะคะ